ใจกว้างดั่งมหาสมุทรของฝ่ายที่เป็นเมียหลวง
แล้วครอบครัวนี้ก็ต้องบอกอีกเหมือนกันว่าเขาอยู่กันสามคนผัวเมีย
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะวันดีคืนดีฝ่ายที่เป็นเมียน้อยเนี่ยหอบลูกวัยสองขวบเนี่ยหายไป
ภรรยาหลวงเนี่ยสงสารสามีกินไม่ได้นอนไม่หลับมาเก้าวันแล้ว
สุดท้ายออกมาประกาศนะคะผ่านทางโลกโซเชียลบอกให้เมียน้อยเนี่ยพาลูกกลับมาหน่อย
เพราะว่าฝ่ายที่เป็นสามีเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยจริงค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นเป็นภาพเป็นโพสต์ที่ทางฝ่ายเมียหลวงเนี่ยนำมาประกาศเอาไว้นะคะ
คนที่โพสต์ประกาศก็คือนางสาวหนึ่งฤทัยประทุมศรีอายุห้าสิบสี่ปี
ชาวบ้านอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
เธอออกมาประกาศตามหาเด็กชายคนนี้วัยสองขวบ
ที่หายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้นับไปเนี่ยเก้าวันละ
วันที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามตามหาตลอดเลยแต่ยังไม่เจอตัวนะคะ
ในโพสต์ระบุข้อความว่าใครเจอเด็กคนนี้แจ้งด้วยนะ
พ่อเด็กเป็นห่วงแม่เป็นคนลาวลักเด็กหนีไป
แต่เด็กเป็นคนไทยมีใบเกิดอยู่กับพ่อ
พร้อมระบุเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยนะคะ
ตามโพสต์ที่เห็นหน้าจอเลยคุณผู้ชม
ย้ำข้อมูลกันอีกครั้งค่ะเด็กชายคนนี้ชื่อว่าเด็กชายจุมพลทรัพย์นาฏ
ชื่อเล่นว่าน้องพลอายุสองขวบ
น้องพลเป็นลูกของนายโมกทรัพย์นาฏค่ะ
หายไปพร้อมกับแม่ชาวลาวตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคม
ล่าสุดพี่หนึ่งฤทัยซึ่งเป็นเมียหลวงไปแจ้งความเอาไว้
ที่สภ.ภูเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปพูดคุยกันหน่อย
ไปคุยกับพี่หนึ่งฤทัยหน่อยว่าเอ๊ะเป็นยังไงเนี่ยครั้งครอบครัวเนี่ยอยู่กันมายังไง

เล่าว่าเธอกับนายโมกเนี่ยสามีเนี่ยนะอยู่กินกันมาหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีลูกด้วยกัน
กระทั่งเมื่อสามปีก่อนสามีไปพบนางสินเป็นสาวชาวลาวนะคะอายุสามสิบแปดปี

หลังจากนั้นนางสินก็มีลูกกับสามีหนึ่งคนก็คือน้องพลเมื่อสักครู่นี้แหละ ครับ
ตัวเธอเองก็ยอมรับให้สามีเนี่ยมีเมียน้อยหนึ่งคนให้มีอีกหนึ่งคนได้
เพราะว่าไม่อยากให้มีไม่อยากให้เมียน้อยไปทำแท้ง
และเธอก็ช่วยเลี้ยงลูกของเมียน้อยเป็นอย่างดีด้วยนะคะ เลี้ยง เป็นอย่างดี ใช่ ไม่ โอ้โหใจ กว้างมากๆเลยนะ เออ
อยากเลยคือเลี้ยงดูมาอย่างดีค่ะกระทั่งล่าสุดเนี่ยนางสินเนี่ยหอบลูกหนีออกไปจากบ้านเธอเห็นผัวกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่เป็นอันทำงาน
เพราะเป็นห่วงลูก ก็เลยมาช่วยประกาศตามหานะคะอยากให้เมียน้อยเนี่ยเอาลูกเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันค่ะ เพราะว่าสงสารเด็ก ใช่กลัวเด็กจะได้อันตรายถ้ามีอะไรไม่อะไรให้มาคุยอย่าเอาเด็กไปทรมานเพราะเด็กไม่รู้เรื่อง อ๋อเราสงสารเด็ก

เพราะว่าเห็นแม่เขาเลี้ยงลูกไม่เป็น
กลัวเอาลูกไปทำไมอยากให้แม่เด็กกลับมา

ว่าจะไม่พาลูกหนีผัวอีก โอ้ ห่วงลูก ลูกห่วงเด็กค่ะ ไม่รู้เด็กจะเป็นยังไงบ้าง โอ้อยาก